ช่วงนี้มาตรวจสอบสถานการณ์น้ำในเขื่อนทั่วประเทศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณผู้ชมหลายเขื่อนน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
เขามีการรายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนของเมื่อวานนะครับ
พบว่าสองเขื่อนใหญ่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
จากปริมาณน้ำมากเกินความจุก็คือเขื่อนน้ำอูล
จังหวัดสกลนครมีความจุตอนนี้ปริมาณน้ำเกินความจุแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เขื่อนแก่งกระจานที่รายงานไปตอนนี้ก็เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ
ส่วนเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีปริมาณน้ำในเขื่อน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เขื่อนวัชิราลงกรจังหวัดกาญจนบุรีมีปริมาณน้ำ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขณะที่เขื่อนอื่นอย่างเขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันปริมาณน้ำ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เขื่อนจุลาพรจังหวัดชายภูมิปริมาณน้ำหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เขื่อนลำเปล่าจังหวัดกรสินหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เขื่อนน้ำพุงจังหวัดสกลนครก็ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นายวัยวิแสงพาณิชย์ภูมิในการเขื่อนวัชิราลงกรชี้แจงสถานการณ์น้ำบอกว่า
แม้ระดับน้ำจะมากแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตโดยขณะนี้ได้ทำตามแผนการระบายน้ำและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง
โดยอีก สองถึงสาม วันข้างหน้าจะเพิ่มการปล่อยน้ำลงท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งทำให้เขื่อนสามารถรับน้ำได้เพิ่มมากขึ้น
ขณะที่เขื่อนน้ำอูนจังหวัดสกลนครถือเป็นเขื่อนที่มีปริมาณน้ำสะสมมากที่สุด หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์จนต้องเร่งระบายน้ำลงท้ายเขื่อน
ล่าสุดกรมชลประธานก็เพิ่มการติดตั้งท่อเขาเรียกว่าท่อการลักน้ำนะครับเพิ่มอีกสิบห้าท่อเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนภายในสิบวัน
เพื่อเป็นการรับมือพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาอีกระลอกในช่วงปลายเดือนนี้
แล้วก็เตือนให้ประชาชนในพื้นที่ท้ายเขื่อนให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม
โดยเส้นทางน้ำจากเขื่อนจะไหลลงลำน้ำอูลลำน้ำสงครามออกสู่แม่น้ำโขง
ซึ่งระดับน้ำในลำน้ำอูนแล้วก็น้ำสงครามนั้นอยู่ต่ำกว่าตลิ่งประมาณหนึ่งเมตรกว่า
ซึ่งยังคงรองรับการระบายน้ำได้
แล้วก็พื้นที่ที่อาจจะมีผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนน้ำอูนคืออำเภอพันนานิคมอำเภอนาว่าแล้วก็อำเภอศรีสงครามนั่นเองครับ
ดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกหนักเหมือนกันในภาคอีสาน
ปริมาณน้ำในแม่น้ำต่างก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะจังหวัดนครพนมล่าสุด
มีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติสิบอำเภอค่ะ

ประกอบด้วยอำเภอเมืองอำเภอธาตุพนมท่าอุเทนโพนสวรรค์เรนูนคร
ปลาปาก บ้านแพง นาแก วังยาง และอำเภอศรีสงคราม
ทั้งนี้ปริมาณน้ำจากลำน้ำก่ำและแม่น้ำโขงที่หนุนสูง
ก็ไหลเข้าไปในพื้นที่ตำบลบ้านก่ำอำเภอธาตุพนม
สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
มันแก้วที่ชาวบ้านปลูกไว้ถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
จังหวัดได้สั่งปิดประตูระบายน้ำห้วยแคนเป็นการป้องกันน้ำโขงไหลทะลักเข้าพื้นที่
นอกจากนี้นะคะนำเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้ว สิบ เครื่องไปติดตั้ง
เป็นการสูบน้ำข้ามประตูออกจากพื้นที่กลับลงไปสู่แม่น้ำโขง
ซึ่งคาดว่าจะช่วยลดความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านได้ประมาณ สี่พัน ไร่ค่ะ
ไปดูต่อเนื่องกันค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดบึงกาฬที่นี่ระดับน้ำยังสูงอยู่นะคะ
อยู่ที่ สิบสอง เมตรกว่าๆเหลืออีก สามสิบ เซนติเมตรก็จะถึงจุดวิกฤต
โดยมีบางช่วงที่เป็นปากห้วยไม่มีเขื่อนกั้นก็เลยทำให้น้ำโขงนั้นไหลไปท่วมพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายไปห้าอำเภอ
ทางจังหวัดได้จัดเตรียมเครื่องสูบน้ำไปประจำการเพื่อเตรียมพร้อมรับมือแล้วนะคะ
หากพื้นที่ไหนน้ำทะลักเข้ามาท่วมก็จะรีบสูบน้ำออกมาได้ทันท่วงทีค่ะ
ปัญหาของภาคอีสานก็คือแม่น้ำต่างๆเนี่ยเขาไหลออกไปสู่แม่น้ำโขงทีนี้น้ำโขงก็สูงขึ้นเหมือนกัน มันก็ไหลดันกลับเข้ามา
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปิดประตูต่างที่มันอยู่ขอบแม่น้ำโขงเพื่อไม่ให้มันไหลเข้าไปหากันได้อย่างสะดวก